วันนี้ใบตองจะพาคุณผู้ชมมาสัมผัสกับมรดกการกินตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษไกลพ้นผมสีทองด้วยค่ะ
สืบทอดส่งต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่นนะคะลูกหลานเหลนหลนจนกลายมาเป็นอาหารไทยที่ไม่คุ้นเคย
และที่สำคัญซ่อนตัวอยู่ในย่านเก่าแก่แห่งกรุงเทพมหานคร ย่านกุฎีจีนแห่งนี้นี่เอง
หนึ่งในย่านประวัติศาสตร์เก่าแก่ของกรุงเทพที่วันนี้ใบตองพามาสำรวจกันนั่นก็คือย่านกุดีจีนค่ะ
ไปคุยกับคุณพ่อบาทหลวงที่ดูแลวัดแห่งนี้กันค่ะ
คือใบตองอยากจะทราบถึงที่มาของชุมชนแห่งนี้ค่ะคุณพ่อ
ประวัติความเป็นมามีการมาก่อตั้งกันตั้งแต่สมัยไหนอะคะ
นี่เป็นวัดความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับโปรตุเกส
แล้วเราจะเห็นว่าโปรตุเกสเป็นชาติแรกของยุโรปที่เข้ามาในสมัยกรุงศรีอยุธยา
และชาวโปรตุเกสก็มีสนธิสัญญากับกษัตริย์ไทยที่จะทำการค้าและก็เผยแพร่ศาสนาคริสต์ ค่ะ
ครั้นเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง ชาวโปรตุเกสนี่แหละที่ได้ช่วยพระเจ้าตากพร้อมกับคนไทยกอบกู้ เอกราช จาก พม่า อ๋ อ
ดังนั้นเมื่อพระองค์ท่านทรงชนะพม่า และก็ตั้งกรุงธนบุรี
พระองค์ท่านก็เลยพระราชทานที่ดิน สำหรับสร้างโบสถ์ให้ชุมชนชาวโปรตุเกสลูกหลาน ชาวโปรตุเกสได้อยู่ที่นี่ ค่ะ
และวันที่พระองค์มอบให้นั้นเป็นวันที่ สิบสี่ กันยายน ชาวคริสต์เนี่ยฉลองวันไม้กางเขนศักดิ์สิทธิ์
ก็เลยตั้งชื่อโบสถ์แห่งนี้เป็นภาษาโปรตุเกสว่าซางตาครู
ซางตาครูสที่เป็นภาษาโปรตุเกสแท้เลย
ปัจจุบันที่เราเห็นงดงามเนี่ยเป็นโบสถ์ที่สร้างเมื่อปีคริสตราช๑๙๑๖ก็มีอายุมา๑๐๐ปีแล้ว

ของวัดซังตาครูสแห่งนี้ที่มีอายุถึง สองร้อยห้าสิบ ปีมาแล้ว
ตั้งวัดมาตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรีเลยทีเดียว
เรียกว่าเป็นหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์สำคัญของกรุงเทพเลยล่ะค่ะ
วันนี้ใบตองได้รู้ถึงที่มาที่ไป
เรียกได้ว่าเป็นประวัติศาสตร์ของประเทศไทยเราเลยนะคะ

คุณผู้ชมค่ะเมื่อพูดถึงย่านกุดีจีนแล้วเนี่ย
เชื่อว่าหลายคนจะต้องนึกถึงขนมฝรั่งกุดีจีน
ซึ่งเป็นขนมที่ถูกปากใครหลายคนเลยนะคะ
มีรสชาติหอมหวานมันอร่อยค่ะ

หลากหลายชนิดเลยที่ได้รับมรดกตกทอดมาจากชาวโปรตุเกต
วันนี้แหละค่ะใบตองเลยจะเชิญคุณผู้ชมไปชิมพร้อมกัน
รับรองเลยว่าอิ่มท้องแล้วก็ตื่นตาตื่นใจแน่นอน
ไปกันเลยที่บ้านสกุลทอง
และอาหารโปรตุเกตที่ใบตองมาตามหาในวันนี้
ก็อยู่ในซอยกุดีจีนข้างวัดสังตะครูสนี่แหละค่ะ
กับบ้านไม้หลังนี้ที่มีชื่อว่าบ้านสกุลทอง
ที่มีทายาทสืบเชื้อสายมาจากชาวโปรตูเกต

จนปัจจุบันเปิดบ้านเป็นร้านอาหารเล็กขึ้นค่ะ
คุณผู้ชมค่ะนี่แหละค่ะที่ใบตองบอกว่าจะพามาชิม
อาหารที่เป็นมรดกตกทอดมาอย่างยาวนานนั่น
คืออาหารที่เรียกว่าอาหารสยามโปรตุเก
สำหรับวันนี้เราจะทำเมนูที่มีชื่อว่า
ต้มมะฝาดหรือว่าภาษาโปรตุเกสเราจะเรียกว่ามอลฟาโดค่ะ
ผักของต้มมะฝาดเนี่ยนะคะ มันก็จะมีทั้งหมดเนี่ยสี่อย่างค่ะ
ก็คือหัวไชเท้า หัวไชเท้ากะหล่ำปลี
แล้วก็มีคณะแล้วสุดท้ายเนี่ยค่ะต้นหอม

ต้มมะฝาดคืออาหารสยามโปรตูเกตจานแรกที่พี่แตนแนะนำให้ใบตองรู้จักค่ะ
ชื่ออาจจะฟังยากแต่วัตถุดิบและวิธีการทำดูคุ้นเคยค่ะ
เพราะใช้ผักสดและสมุนไพรที่หาได้ในบ้านเรา
เรียกว่าเป็นการดัดแปลงการทำอาหารให้เข้ากับท้องถิ่นนั่นเอง
ท่านทูตโปรตุเกสที่ท่านมาทานข้าวที่บ้าน
เคยเล่าให้พี่แตนฟังว่าที่โปรตุเกสอะค่ะเมนูเนี้ยเขา

แต่ของเขาต่างจากเราคือของเขาจะเคี่ยวตุ๋นเฉพาะผัก
แต่วิธีการทำอะก็เหมือน กันรสชาติที่เราให้เนี่ยท่านบอกว่าถูกต้องแล้ว ค่ะ

นี่พอใส่ผักเนื้อสัตว์เรียบร้อยก็คือที่เราปรุงรสเอาไว้

ท่านทูตโปรตุเกสที่พี่แตนพูดถึงก็คือท่านเอกอัครราชทูตโปรตุเกสประจำประเทศไทยที่เคยมาสำรวจชุมชนโปรตุเกสในย่านนี้และได้มาลองกินอาหารสยามโปรตุเกสของบ้านสกุลทอง
ท่านทูตโปรตุเกสเป็นคนการันตีเองเลยนะคะว่าหน้าตาและรสชาติอาหารหลายอย่างของที่นี่มีความคล้ายคลึงกับที่ประเทศโปรตุเกสเลย
ขั้นสุดท้ายเนี่ยค่ะ เพื่อเป็นการอบให้หอมเนี่ยพี่แตนก็ต้องปิดฝาแล้ว

เห็นขั้นตอนการทำต้มมะฝาดเหมือนจะง่ายแต่ต้องเคี่ยวไว้เป็นวันวัน
งั้นเราไปดูอีกเมนูหนึ่งดีกว่าที่หน้าตาฝรั่งขึ้นไปอีกกับเมนูที่มีชื่อว่าหมูเซาโม
ก่อนอื่นนะคะเราก็จะใช้มันมันหมูเนี่ยแหละค่ะเราจะต้องหั่นนะคะเป็นเส้นยาวๆ
แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไปยัดในหมูค่ะน้องใบตอง

ใช่แล้ว เพราะว่า สันในเนี่ยตัวเนื้อเนี่ยนะคะจะ แห้ง ถ้าเราใส่มันหมูเข้าไปเนี่ยมันจะทำให้เนื้อที่เวลาเราทอดแล้วเอาไปอบเนี่ยข้างในมันจะฉ่ำ อืม ค่ะ
อ๋ อ ค่ะ เดี๋ยวหนูจะเห็นเลยเวลา ที่เราหั่นออกมาเนี่ยค่ะ มันจะมีความ ฉ่ำของมันหมู
เพราะว่าเราใช้เนื้อสันในที่มันไม่มีมัน
ใช่ อืมทะแดน
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะพอเรียบร้อยเสร็จแล้วเนี่ยค่ะทานได้เลยไหมคะ
คลุกเครื่องเทศก่อนค่ะ น้องอ๋อ

หลังจากหมักเนื้อหมูจนได้ที่ก็ต้องเอามาทอดเล็กน้อยแล้วนำไปต้มเคี่ยวให้เนื้อเปื่อย

เป็นเวลาเตรียมผักที่จะใช้เป็นเครื่องเคียงกันค่ะ

เป็นเวลาที่ใบตองรอคอยมานานแสนนานค่ะ
สำหรับเมนูอาหารสยามโปรตูเกตของเรา
แล้วก็มีอีกหนึ่งท่านร่วมสำรับในวันนี้

เป็นตัวทายาทเนื้อแท้ต้นสกุลทองค่ะ

พี่เอ๊บอกว่าสมัยเด็ก
แทบทุกบ้านแถบนี้ก็จะทำอาหารเหล่านี้กินกัน
แต่ปัจจุบันเหลือน้อยลงทุกทีทุกที
จนแทบจะศูนย์หายไปหมดแล้ว
แต่ละเมนูบนโต๊ะมีอะไรบ้าง

และท่าคนออกแขวน

มากกว่าต้มจับฉ่ายที่เคยทานทั่วๆไป

เพราะว่ามีส่วนร่วมมากเลยค่ะสำหรับเมนูนี้

ส่วนเมนูที่สองคืออันนี้ที่เราทำกัน

ในหมูมันมีความฉ่ำเวลาเคี้ยวลงไปจากมันหมู
แต่ว่ามันไม่ได้มันจนเหมือนแบบเราทานหมูสามชั้น
แล้วตัวเนื้อสันในมันก็นุ่มในตัวของมันอยู่แล้ว
ทำให้แบบน้ำมันซึมเข้าไปแล้วมันจะมีกลิ่นหอม
น่าจะเป็นเครื่องเทศที่พี่แตนบอกนี่แหละ

ที่บ้านเปิดเป็นร้านอาหารมานาน

ก็ในหนึ่งสัปดาห์มีไม่ต่ำกว่า ห้าถึงหก โต๊ะละ

เราจะเริ่มสตาร์ทตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงค่ะ

วันนี้ขอบคุณพี่แตนกับพี่เอ๊นะคะ
สำหรับอาหารสำหรับใหญ่บนโต๊ะแบบนี้
ใบตองประทับใจมากจริงๆค่ะ
วันนี้อิ่มท้องจนพุงกางเลยล่ะค่ะ

ที่เรียกว่าเป็นครั้งแรกของใบตองเลย

เป็นความประทับใจทั้งในรสชาติ

คือประทับใจในการต้อนรับของพี่เอ๊พี่แตนที่เปิดบ้านให้ใบตองได้มาลองทำลองชิมอาหารที่ตกทอดเป็นมรดกมาเป็น
การที่เราได้เดินชมย่านเก่าแก่

ถึงบรรยากาศเก่าวิถีชีวิตนะคะ

รวมไปถึงการได้ลองอาหารรสชาติแปลก
ที่มันทำให้เราได้ซึมซับประวัติศาสตร์ผ่านปลายลิ้น
ด้วยการสัมผัสรสชาติที่แท้จริงนั่นเองค่ะ
โอ้โหไทยแลนด์
โอ้โหไทยแลนด์